โลกโซเทียลได้มีการแชร์คลิปนะคะ
เป็นอุบัติเหตุรถบัสรับส่งนักเรียน
พยายามจะแซงแล้วก็แซงในเส้นทึบที่เขาห้ามแซง
ปรากฏว่าแซงไม่พ้นไปเฉียวกับท้ายของรถบรรทุกที่สวนทางมา
เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
ไปดูภาพวินาทีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นภาพจากกล้องหน้ารถคันที่ขับตามหลังมานะคะ
เห็นถึงวินาทีรถบัสนักเรียนคันนี้เนี่ย
พยายามที่จะเร่งเครื่องแล้วก็แซงในเส้นทึบ

คือมันไปชนไปเฉียวกับส่วนหางของรถบรรทุกพ่วงที่วิ่งสวนทางมา
แล้วก็พุ่งตกไปข้างทางอย่างที่เห็น
ที่โพสต์พร้อมข้อความว่าชนสนั่นรถบัสส่งนักเรียนกับสิบล้อ
มีคนเข้าไปแสดงความเห็นกันเยอะเลยค่ะ
ก็บอกว่าอยากให้ขนส่งแก้ปัญหาเรื่องของการสอบใบขับขี่เพื่อลดอุบัติเหตุนะคะ
เพราะว่าคนขับประมาทไปแซงในเส้นทึบเส้นห้ามแซงทำให้มีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บ
ทีมข่าวสายตรวจโซเทียลไทยรัฐทีวีติดตามเรื่องนี้ก็สอบถามไปยังเจ้าของคลิป
ก็รู้ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่เก้ามกราคมช่วงห้าโมงเย็น
บนเส้นทางสายบ้านเก่าบ้านพุน้ำร้อนบริเวณเขาเรด้าอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
รถบัสนักเรียนไปเฉียวชนกับสิบล้อพ่วงจนเสียหลักตกข้างทางด้วยกันทั้งคู่
มีคนได้รับบาดเจ็บเป็นน้องๆนักเรียนค่ะคุณผู้ชม ยี่สิบสี่ คนนะคะ
คนขับรถบัสเป็นผู้หญิงอายุ สี่สิบสอง ปี ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลค่ะ
สาเหตุอยู่ระหว่างการตรวจสอบของตำรวจเมืองกาญจนบุรีนะคะ
เฮ้ย โอ้ย โอ้ย พี่เบรก